ที่ตอน

ใช่

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
อะไรอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
โห

กว่านี้นะ
เอกมัยแล้วก็ต้อง

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย

เลยอะ

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย

ขี่มา

แล้วทีนี้ฟันไฟ

มาตามถนนเลย มันเหมือนน้ำมันรั่วอย่างเงี้ยเหรอ ผมไม่

ดับไม่ทัน ซื้อซื้อรถคันนี้มาเท่าไหร่

ไม่ได้แล้ว ก็คือก็คือรถเราเนี่ยก็คือแต่งรถเพื่อความเน้นเน้นสวยงามถูกต้องไหมไม่ได้ เน้นสวยเครื่องเครื่อง
ไม่มีพี่ไม่มีเครื่องเครื่องไม่ทำ ไม่มีไม่ไม่ได้แต่งกับเกี่ยวเกี่ยวกับเครื่องเลยถูกต้องไหม
พี่แต่ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสามอาทิตย์อะมันเคยมีเหตุการณ์

น้ำมันหลุด อ๋อ เกิดการสายน้ำมันหลุดเพราะสายใต้รถจะมีสาย

น้ำมันออกครับ